นิตยสารฟอฟได้จัดอันดับมหาเศรษฐีของโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
ในส่วนของเศรษฐีไทยนั้นพบว่าเจ้าสัวซีพีนั้น
ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งมหาเศรษฐีไทยและติดอันดับเจ็ดสิบห้าของโลก
นอกจากนี้ในส่วนของเศรษฐีไทยที่น่าสนใจ
ยังมีชื่อของนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ

ที่ติดอันดับมหาเศรษฐีในครั้งนี้ด้วย

นิตยสารฟอบได้จัดอันดับมหาเศรษฐีโลก

พบว่ามีนักธุรกิจไทยจำนวนหลายคน
ที่ติดอันดับเศรษฐีโลกเช่นกัน
ปีนี้นายธนินท์ เจียรวนนท์ประธานกรรมการ
และประธานคณะผู้บริหารบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์
หรือที่คนไทยรู้จักกันในนามเจ้าสัวซีพี
ผู้ที่มีทรัพย์สินรวมมูลค่า สี่แสนแปดหมื่น ล้านบาท
ถูกจัดอยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบห้า ของโลก
ขึ้นมาจากอันดับที่ เก้าสิบห้า ของโลก
และขึ้นแท่นมหาเศรษฐีอันดับที่หนึ่งของไทย
ส่วนนายเจริญสิริวัฒนภักดี

ปีนี้ครองอันดับที่ แปดสิบเจ็ด ของโลก
มีทรัพย์สินรวมประมาณ สี่แสนหกหมื่น ล้านบาท
จัดเป็นเศรษฐีอันดับที่สองของไทย
ร่วงมาจากอันดับที่หนึ่งของปีที่ผ่านมา

ยังมีนายอัยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา

ติดอันดับ สองร้อยเก้าสิบ ของโลก
มีทรัพย์สินรวมประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท

ได้แก่นายสุเมธเจียรวนนท์ติดอันดับ สี่ร้อย
ทรัพย์สินประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท
ส่วนนายจรัญเจียรวนนท์และนายมนตรีเจียรวนนท์
ติดอันดับ สี่ร้อยสามสิบหก ร่วมกัน
โดยมีทรัพย์สินอยู่ที่คนละ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท
รวมถึงนายวานิชชัยวัน ประธานกรรมการบริษัทไทยประกันชีวิต
และนายแพทย์ประเสริฐ ประสาททองโอสถ
กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินกรุงเทพ
ที่ติดอันดับ หกร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกัน
โดยมีทรัพย์สินอยู่ที่คนละ หนึ่งแสนห้าพัน ล้านบาท
ส่วนนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
ยังติดอันดับมหาเศรษฐีโลกเช่นกัน

มีทรัพย์สินรวมประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
หรืออยู่ในอันดับที่ สิบแปด ของไทย
นอกจากนี้ยังปรากฏชื่อของนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ
ประธานกลุ่มบริษัทไทยซัมมิต
มารดาของผู้ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่

ที่มีมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ล้านบาท
อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของมหาเศรษฐีไทย
และยังจัดอยู่ในอันดับที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด ของโลก
ส่วนผู้ที่เป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก

บริษัทอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ของโลก
ที่มีทรัพย์สินรวมถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ สี่ล้านหนึ่งแสนล้านบาท
โดยครองแชมป์เป็นเศรษฐีอันดับที่หนึ่งของโลก

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน